เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณตาสาเร้ง
ตอนนี้คุณตาก็อาการสุดหนักนะครับ
ส่วนผลกระทบที่เกิดต่อเจ้าจอร์ดหรือว่าตาจอร์ดเนี่ยนะฮะ
ก็คือตาจอร์ดก็ถูกแม่ไล่ออกจากบ้านด้วย
เขาบอกเขาก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เรื่องของค่าเสียหายที่ทางญาติของคุณตาจรูนบอกว่า

ก็นี่แหละครับเขาก็อ้างเหตุผลว่าตอนนี้เขาก็ถูกไล่ออกจากบ้านนะฮะ
เอาเราดูอาการของคุณตาก่อนนะครับ
คุณตาจรูนมณีพันธ์ตอนนี้อาการยังซุดลงอยู่เลยนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ลงไปที่บ้าน
ที่คุณตาจรูนหลับพักผ่อนอยู่
โดยมีคุณยายฉลวยจริตเอกคอยดูแลอยู่ข้างด้วยความเป็นห่วงนะครับ
ฉลวยบอกว่าหลังเกิดเรื่องมาประมาณสองสัปดาห์
สามีมีอาการสุดลงตลอด
ล่าสุดมีแผลกดทับที่บริเวณก้นและแขนซ้ายขยับขยื่นก็ไม่ได้
แล้วก็บ่นว่าเจ็บปวดตามร่างกาย
รู้สึกสงสารแล้วก็เป็นห่วงคุณตาเหมือนกันนะครับ

ไหนบอกว่าจะมาช่วยดูแลอาการของคุณตาจรูน
แต่กลับไม่เห็นมาดูแลตามที่บอก
มีเพียงช่วงแรกที่เข้ามานำเงินมาให้เพียงบางส่วนเท่านั้นครับ
ปัจจุบันล่ะ ไม่มาเลย ยายไม่เห็นจอร์ดเลย นี่ก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว ถ้าไม่มีตา ตาจากไปโดย อยู่กันมา ยายก็ ยายก็ยัง
ไม่รู้เลยตอนนี้ลูกบอกไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา
ตาไปเลยกับที่จะต้อง มาทนทุกข์
ทรมานอยู่แบบวันนี้ยายจะเลือกแบบไหน

ไปดีกว่านะลูกนะอยู่ก็ทรมานด้วยอะทรมานร่างกายสังขาร
ไปเลยไหนก็ต้องไปใช่ไหมอยู่แบบนี้มันทรมาน
สังขารนะลูกแต่ไปดีกว่าลูก
ยายไม่ได้แจ้งนะ พูดตามกงเลย ก็เราก็เป็นห่วงเขา เพราะว่าเราใช้ชีวิตคู่มาด้วยกัน ผ่านร้อนผ่านหนาว ทั้งทุกข์และสุข อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ อ่าใช่ ก็มีทะเลาะมั่งธรรมดา

เพื่อออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวก่อนนะฮะ

ตัวเขาเองเขาบอกได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
ถูกแม่ไล่ออกจากบ้าน
เพราะแม่โมโหตัวเขาที่ไปทำร้ายคุณตา
ตัวเขาเองก็ต้องออกมาเช่าห้องพักอยู่

ส่วนที่ครอบครัวของคุณตาจรูนบอกว่า
ผมไม่เคยไปดูแลเลย

วันที่ไม่เดินทางไปเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะมีสื่อมาดักรอที่หน้าบ้านของคุณตาจรูน
ตัวเขาเลยไม่อยากตกเป็นข่าว
เขาเลยไม่ได้เข้าไปที่บ้านของคุณตาจรูนนะครับ
แต่ก็เลือกที่จะส่งของไปช่วยเหลือให้แทน

ผ่อนให้เดือนละ สามพัน บาทนั้น
ที่ผ่อนเพราะว่าไม่อยากกำหนดว่าจะให้เท่าไหร่อย่างไร
หากทำไม่ได้จะเสียคำพูดนะครับ

ผ่อนให้คุณตาอาการสุดหนักขนาดนี้

ก็เดี๋ยวถ้าพูดว่าให้มากกว่านี้เนี่ย

แต่ตอนนี้คุณตาก็อาการสุดหนัก
แล้วก็ทางลูกสาวแล้วก็ภรรยา
คือคุณยายก็ดูแลอย่างใกล้ชิด
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหน่วยพยาบาลต่าง
ก็เข้าไปดูแลคุณตาอย่างใกล้ชิดนะครับ